มาตามความคืบหน้าเหตุสลดนี้กันต่อนะครับ
เพราะว่าหลานชายอายุยี่สิบเก้าปีก็คงคุ้มคลั่งละคุณนะ

ใส่ชุดเหมือนแต่งเป็นโงกุลนะฮะ
พระเอกของตัวการ์ตูนเนี่ยนะฮะ แล้วก็บอกว่าพระเจ้าเลยไม่รู้นะฮะ
เสร็จแล้วทำร้ายร่างกายคุณตาโดยใช้เหล็กฟาด
คุณผู้ชมมันมีคลิปออกมาเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ถ่ายไว้ได้นะครับ
เมื่อมนุษย์ไม่ศรัทธาพระเจ้า

โลกของบ้านแคปซูลก็ถูกทำลายล้าง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

หลานชายคนนี้คุ้มคลั่ง

พูดเมื่อกี้ไงคุณดวงดาวอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วบอกว่ามีคนที่แต่งกายแบบไม่เรียบร้อยอะไรอย่างนี้

หลังจากนั้นหนุ่มโงกุลคนนี้
ก็ใช้ท่อนเหล็กฟาดไปตามร่างกายของคุณตา
แม้ว่าคุณตาจะเอามือปัดป้องแล้วก็ตาม

แล้วคือตาจะหนีตาก็หนีไปไหนไม่ได้

อีกคลิปหนึ่งเกิดขึ้นในบ้านคุณผู้ชมฮะ

ที่เอาไปลงโทษเอาไปตีคุณตา
ให้คุณผู้ชมไปดูอีกคลิปในบ้านหน่อยนะฮะ
มึงดูพลังไอไซตอนน่ะ

แล้วลงโทษมันด้วย น้ำมือของไฟแช็กลนไฟ
พาร่างของมันชื่อว่าชัยตอนนั่นเอง
โอ้โหคุณตาก็พยายามเอามือปัดป้องแล้ว

เป็นท่อเหล็กเดียวกันกับคลิปแรกที่เอาไปตีคุณตา

ทั้งหัวทั้งใบหน้าลำตัวแขนขาโดนตีหมดครับ
ทีนี้พอเป็นคลิปออกมาชาวบ้านร้องเรียนมา
ขอให้หน่วยงานไหนก็ได้ใครก็ได้เข้าไปช่วยหน่อย
เมื่อคืนนี้นะครับประมาณสักสองทุ่มกว่า
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
เข้าไปพร้อมกับลูกเพจเลยนะครับ
เข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของเพจเลยนะครับ
เดินทางไปที่บ้านหลังดังกล่าวอยู่ในซอยวัดวังทองหลาง
ถนนลาดพร้าวร้อยหนึ่งเขตบางกะปิกรุงเทพ
เข้าไปช่วยเหลือคุณตาคุณผู้ชมดูสภาพบ้านก่อน
สภาพบ้านข้างในมีแต่สิ่งของที่มันรกรุงรัง
และเนี่ยคราบเลือดตรงบันไดเนี่ยแน่นอนเป็นคราบเลือดของคุณตา
คุณผู้ชมเนี่ยเป็นทางยาวแบบนี้นะครับและบ้านเนี่ยมีแต่ขยะ
ทีนี้ฮะคุณเอกพบเนี่ยก็เลยเดินขึ้นไปชั้นสอง
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือคุณตาวิชัยอายุแปดสิบปีคุณ
นอนหายใจรวยรินนะฮะไม่สามารถตอบโต้ได้แล้วนะฮะ
เพราะว่าทางคุณเอกพบกับทางคนในเพจพยายามที่จะเรียกคุณตา
และทีนี้ก็ต้องเอาเครื่องออกซิเจนมาใส่ให้คุณตา
คุณตากินน้ำคุณดูจังหวะนี้คุณตาดื่มน้ำอึกเลยนะ
แล้วก็อะไรนะเขาเรียกสำลักด้วย คาดว่าคุณตาไม่ได้กินอะไร
ก็ไม่รู้ว่ามาไม่ได้กินมากี่วันแล้ว
ฟังเสียงช่วงที่ทางคุณเอกพบแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยนะฮะ
คุณตาเป็นยังไงบ้างครับคุณตารู้สึกตัวไหมครับ
โหนี่แผลทั้งตัวเลยนี่รอยคราบเลือดหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ไหมพี่เจิดใช่ครับ
เลือดหมอนนะครับนั่นก็เป็นรอยคราบเลือดที่หมอน นั่นเลยครับ
อันนี้ให้ออกซิเจนคุณตาอยู่นะครับเพราะว่าคุณตามาถึงเนี่ย
เริ่มหายใจแทบจะรวยลินเนี่ยอันนี้รอยเขียวช้ำทั้งตัวนะครับเนี่ยเนี่ย
กินช้าๆตากินช้า ตาตาขาดน้ำ ค่อยๆนะตานะ
นี่ฮะเป็นวินาทีในการที่เข้าไปพบคุณตานะครับ
คุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ค่อยนำตัวคุณตาขึ้นเปรย์
และหามลงมาจากชั้นสองนะฮะเพื่อส่งโรงพยาบาลให้แพทย์ทำการรักษาอย่างเร่งด่วนนี่นะครับ
คือตอนที่คุณเอกพบแล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปนะฮะที่บ้านเนี่ย
ไฟชั้นล่างเปิดทิ้งไว้แบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็มีการตะโกนเรียกหน้าบ้านอยู่ประมาณสามสิบนาที
ไม่มีใครตอบรับก็เลยเข้ามาตรวจสอบภายในบ้าน
ก็เจอร่างคุณตาแบบนี้คุณดูสิ
และตาคุณตาปิดเลยนะ

เขียวช้ำบวมคุณตาแทบไม่รู้สึกตัวแล้ว
เนื้อตามตัวไม่ใช่แค่รอยใหม่อย่างเดียวนะ
รอยเก่าที่ตกสะเก็ดแล้วก็ยังมี

นเกิ้ลคุณตาเนี่ยเมื่อเปิดกางเกงดูเป็นแผลไปหมดเลยนะครับ
ส่วนหลานชายคนที่ใส่ชุดโงกุลไปไหนแล้วคุณ
หลานชายคนนี้ถูกตำรวจสนลาดพร้าวจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีแล้วนะครับ
ทีนี้สอบถามเพื่อนบ้านระแวกใกล้เคียง
ก็ทราบว่าก่อนหน้านี้ไม่มีใครเห็นคุณตาวิชัยมาประมาณสามวันแล้ว

ไม่รู้ว่าคุณตาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการถูกหลานทำร้ายหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าหลานชายเสพกัญชาและมักจะก่อเหตุทำร้ายคุณตา
ก็เลยมีการแจ้งตำรวจให้มาจับหลานชาย
แล้วก็แจ้งไปยังเพจสายใหม่ต้องรอดให้มาช่วยเหลือคุณตาโดยด่วนนะครับ
ขณะที่คุณเอกพบบอกว่าเรื่องนี้ต้องขอบคุณประชาชนที่แจ้งเรื่องเข้ามา
เพจสายใหม่ต้องรอดนะครับจนนำมาสู่การช่วยเหลือ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าหากมาช้ากว่านี้คุณตาอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ
จากนี้ไปวันนี้แหละฮะมีการประสานไปยังทาง
ประหลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะ
ให้ส่งเจ้าหน้าที่กรมกิจการดูแลผู้สูงอายุ
ลงพื้นที่ในการช่วยเหลือคุณตาต่อไป
แต่สิ่งสำคัญคือรักษาร่างกายของคุณตาก่อนคุณ

แล้วถึงจะให้การช่วยเหลือในการดูแลเรื่องของสวัสดิภาพกันต่อนะฮะ